คุณผู้ชมคะถึงคิวของหมอไก่พอพาทินีแห่งไทยรัฐทีวีแล้วนะคะที่จะมาทำนายดวงเมืองปีวัวทองปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โอ้โหคำแรกหลายคนบอกต้องกุมขมับเลยค่ะหมอไก่บอกทำใจนะ
ทำใจเลยเหรอ ทำใจเพราะจะมีปัญหาหนักเป็นบางช่วง
ครึ่งปีแรกตั้งแต่ต้นปีถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยเป็นวันเกิดดวงเมืองอ้างอิงจากดาวอังคาร
ตอนนี้ดาวอังคารเป็นกาลกินีจรนะคะกำลังทับอยู่ในลักษณะดวงเมือง
เป็นดาวบาปพระเคราะห์ที่มาทับดวงเมืองเพราะฉะนั้นจะรุนแรงมาก

เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวันเกิดดวงเมืองนะคะ
พอเวลาชนวันเกิดทีเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยก็คืออาจจะหนักหน่อยมีปัญหาเยอะหน่อยนะคะ
อย่างในเรื่องของพวกสุขภาพเรื่องของพวกโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย
เอ่อเราจะต้องดูในเรื่องของดาวมฤตยูนะคะ
ตัวดาวมฤตยูเนี่ยมันก็จะยังคงอยู่ในดวงเมืองของเรานะคะ
ยังทับอยู่ในลักษณะดวงเมืองของเราเนี่ยจนไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ก็แสดงว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเราก็ยังจะต้องเผชิญเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอยู่
ยังไม่จบเกี่ยวกับเรื่องของโลกแน่นอนนะคะก็คือมันจะหนักในช่วงประมาณ
พุ่งตรงก็คือประมาณช่วงก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนก็คืออาจจะยังมีปัญหามีอะไรอยู่นะคะ
เอ่ออันเนี้ยไก่อ้างอิงมาจากเรื่องของดาวอังคารด้วยเพราะว่าในตอนนี้ค่ะ
ก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยเขาเรียกว่าดาวอังคารเนี่ย
เป็นกาลกินีจรนะคะ เป็นกาลีจร แล้วก็ในขณะนี้เนี่ย
ทับอยู่ในลักษณะดวงเมืองด้วยนะคะเวลาที่ทับอยู่ในลัคนาดวงเมืองเนี่ย
ดาวอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวบาปะเคาะเวลาที่เป็นกาลกินีเนี่ย
มันจะแรง นะคะการที่ดาวบาปะเคราะห์เนี่ย
มาทับอยู่ในลัคนาดวงเมืองนะคะมันก็จะเกิดปัญหานะคะ
ปัญหาที่มันมีโอกาสจะเกิดเนี่ยก็จะมีประมาณสองอย่าง
อย่างแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของความรุนแรง
เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของสงคราม
เรื่องของปัญหาแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเมืองไทยจะมีสงครามนะคะ
เรื่องของความแบบเรื่องเรื่องปัญหาอาชญากรรม
เรื่องอะไรที่มันรุนแรงเรื่องการฆาตกรรมตายหมู่อะไรพวกนี้
ก็คือเกิดเหตุการณ์รุนแรงอุบัติเหตุแรงๆอะไรพวกนี้นะคะ
และอีกเวลาที่กาลกินีเนี่ยมันทับลัคนาดวงเมือง
มันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ย
อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร้ายแรงหรือว่าเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนฟังแล้วหนักใจเลยค่ะว่าโอ้โหทำไมมันดูร้ายแรงจัง
แล้วมันจะมีแนวทางไหนผ่อนหนักเป็นเบาหรือแก้ไขได้ไหม
หมอไก่บอกว่าถ้าเป็นเรื่องดวงเมืองทำอะไรไม่ได้จริงนะคะ
แต่ถ้าจะให้แนะนำคือทำใจค่ะ วางแผนการใช้ชีวิตให้มาก
อย่าสร้างหนี้เพิ่มอย่าใจร้อนกับเรื่องการลงทุนมากจนเกินไป

ไม่เอื้อให้ลงทุนอะไรใหญ่หรือทำอะไรเสี่ยงเลย
ทีนี้แหมเห็นพูดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองด้วยใช่ไหม

มันจะมีโอกาสเปลี่ยนตัวผู้นำประเทศหรือเปล่า

ถ้าจะมีจริงคือปีหน้าค่ะ
เพราะตอนนั้นเนี่ยดาวมริตยูจะย้ายไปอยู่ในพบกระดุมพระ
และพระราหูจะย้ายเข้ามาทับลักษณะดวงเมือง

มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่จะเกิดขึ้น
แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามดวงจีน
ดาวสีดาวแห่งปัญญาเข้าภูมิประเทศไทย
ก็เป็นปีแห่งการแก้ปัญหาแต่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำประเทศค่ะ

ก็เดี๋ยวรอดูกันก็แล้วกันนะฮะ